ข่าวนี้ต้องบอกว่าเป็นกระแสที่ร้อนแรงผ่านโลกโซเชียลต้อนรับต้นปีกันเลยทีเดียว
สำหรับกรณีของนักแสดงสาวสายติสสายป่านอภิญญาคนนี้นะคะ
เป็นภาพที่แหม่สุดสวิวเลย
แบบสยิวดิยังไงดีอะเออ
นั่นแหละนะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้เห็นกันไปบ้างแล้วนี่แหละค่ะ

มันทำให้ตำรวจจากกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
ติดต่อนัดหมายให้สายป่านมารับทราบข้อกล่าวหาค่ะคุณ
ฐานความผิดนำภาพลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ผู้จัดการส่วนตัวของสายป่าน
ออกมายืนยันว่าดาราสาวได้ตอบรับ
เพื่อที่จะเข้าพบเจ้าหน้าที่ในวันพรุ่งนี้เวลาเก้าโมงนะคะ
และก็สายป่านพร้อมเปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

ก่อนที่เธอจะเดินทางต่อไปทำงานที่จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งทางผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าเธอต้องไปเชียงใหม่ตอนบ่ายโมง
เพราะฉะนั้นเธอจะเข้าไปที่ปอทก่อน

พร้อมกับให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วย
แต่ว่าขอความร่วมมือว่าจะต้องให้เธอไปทำงานทันด้วย

ต้องบอกว่ามันไม่มีใครตั้งใจอยากจะให้เกิดขึ้น
รวมถึงตัวสายป่านเองก็ไม่ได้ตั้งใจ
แต่มันเป็นความสะเพลาเป็นความแบบ

มันเป็นความประมาทสะเพราเลินเล่อของเธอเอง

หลังจากนี้เธอจะมีสติรอบครอบให้มากขึ้น
เพราะอย่างที่เราบอกกันไปนะคะคุณผู้ชมว่า
ไอจีเนี่ยว่าง่ายแล้วในการโพสต์

คือกดถ่ายแล้วก็แชร์ลงไปเลยแค่นี้
แป๊บเดียวนะคุณดิฉันเชื่อว่าสายป่าลงไป
ไม่รู้ถึงนาทีหรือเปล่า

ดิฉันยอมใจแบบเหล่าโซเชียลเดี๋ยวนี้เลยจริงเห็นไหม
เล็กน้อยมันก็กลายเป็นปัญหาใหญ่โตขึ้นมาได้
อย่างสายป่านนี้ก็ดูไว้เป็นกรณีศึกษา

สำหรับการใช้โซเชียลด้วยความประมาท
จนกลายเป็นเข้าตัวตัวเองไปซะอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมมีหลายๆเคสหลายๆกรณีนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในการใช้